ข่าวต่อไปนี้นิดนึงก็แล้วกันเราเก็บตกงานงานแต่งแล้วกัน
คิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรินคุณผู้ชม
จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองไทยไปไกลถึงอิตาลีแล้วนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง
คุณเนยโชติกาเนี่ยเขาเมาส์ให้เราฟังเหมือนกัน
ถึงอิตาลีว่าในตอนนี้ที่เห็นเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะ
ใส่ชุดแต่งงานออกมาเนี่ยเขาน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจปราบปลื้มค่ะ
แล้วก็ดีใจเพราะนี่เปรียบเสมือนงานแต่งงานในฝันของสาวคิมเบอร์รี่เลย

คือสาวเนยเล่าให้ฟังว่าช่วงสุดสัปดาห์ของการงานแต่งนะ
วีคนั้นฝนตกหนักมากคุณผู้ชม
มีทั้งลมมีทั้งฝนค่ะ
แต่ปรากฏว่าในวันงานแต่งจริงคุณผู้ชม

แดดออกแจงแวงขนาดนี้

แบบว่าแดดจ้าไปเลย
ซึ่งสาวคิมค่ะบอกกับสาวเนยบอกว่า
ถ้าวันนี้นะแดดออกนะจะกลับมาแก้บนชุดใหญ่
คิมบอกว่าอย่าให้ฝนตกเลยในวันงานแต่งนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญฝนก็ไม่ตกจ้า
อย่างที่บอกไปแดดมันแจงแวงเดี๋ยวกลับมาแก้บนด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยทั้งงานอันนั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนสาวเนยค่ะก็เอาด้วยคนนะ

ซึ่งก็เป็นไปตามที่ขอทุกอย่างราบรื่นฝนไม่ตกจ้ะ
ส่วนของขวัญนะคะก็รวมให้ไปพร้อมกันค่ะ

แล้วก็ของขวัญแต่งงานจัดเต็มสุดไปเลยจ้ะ

แล้ววันนั้นมันอาทิตย์นั้นคือมันฟ้าฝนจริงค่ะ
เราต้องบอกเลยว่าวันนั้นเป็นวันเดียวที่ฟ้าเปิดแบบสุด
แล้วแบบเออขนลุกเลยว่าแบบน้องคิมบอกว่าแบบ
หนูนะถ้าเกิดว่าแดดออกนะหนูจะหนูจะกลับไปแก้บนชุดใหญ่นั่นนี่อะไรอย่างนี้ค่ะมู
มูทั้งน้องทั้งทีมงานทั้งทุกคนอะเนยยังบนเลยอะ
แล้วเนยก็บนโอ้โหขอเถอะอย่าให้ตกเลย
สวยงามมันสำคัญกับเขาอะค่ะสวยมากค่ะ
สวยมากสวยมากจริงด้วยความที่
บรรยากาศเอ่ยอะไรเอ่ยชุดเอ่ยความเป็นน้องคิมเอยหมากคิมเอยอะไรอย่างนี้คือ

นี่ไงเพอร์เฟคบอกเลยวงการมูมันเข้าแล้วมันออกยากจริงคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะในงานเดียวกันเจอคุณแม่คนสวยกระแตสุภักษรค่ะ
มากับลูกนี่ควงสองมาเลยนะพร้อมกับให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลายประเด็นด้วยกันค่ะ
เรื่องแรกก่อนแล้วกันหลายคนคิดถึงพี่กระแตไม่กลับมาเล่นละครแล้วเหรอ
ช่วงนี้หลายคนคิดถึงนะอยากเห็นผลงานละครเรื่องใหม่แล้ว
เห็นบอกว่าเร็วนี้มีนะจ๊ะแต่ยังไม่เล่ารายละเอียดมากมาย
รวมไปถึงเราถามเรื่องพี่กระแตแล้ว
ถามไปถึงเรื่องเพื่อนสนิทคนอื่นอีกเราก็ต้องไปถามเผื่อเนอะ
ได้พูดอะไรพี่กะแตรู้เรื่องอะไรบ้างไหมล่ะเล่าให้ฟังบ้างสิพี่กะแตก็ปิดปาก
เงียบเลยรูดซิปเลยนะบอกว่าไปถามโอเองดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาตอบ
ตาก็ทราบกันดีตอนนี้เนาะหย่ากันไปแล้ว
พี่กระแตก็บอกว่ารับรู้เรื่องราวของเพื่อนมานานแล้ว

ทำงานวันนะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

แต่ก็เป็นห่วงเรื่องของเรื่องของสภาพจิตใจของพี่เขา

ตอนนี้ คือเขาก็มีความสุขอะไรอย่างนี้
แต่ก็อยากให้เขามีความสุขอย่างนี้ต่อไปเรื่อย

ทุกอย่างคือเดินหน้าต่อไปมีความสุขอย่างเดียว
เรื่องสุขภาพทำงานเยอะพักผ่อนด้วยนะคะ
คือเขาทำงานแบบเยอะมากจริงแบบ
ได้ยินมาแล้วก็ตกใจแบบว่าเออ
พี่หนิงคือบางทีก็พักบ้างอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม

ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ถามพลอยเลยค่ะ

ระวังเขาจะตอบไม่ตรงความจริงนะงานเข้านะ
จะมีอยู่คนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยต้องทำหน้าที่นี้ ก็ต้องไปซื้ออาหารเม็ดมากิน